ผู้ที่จะโด่งดังได้ในการเป็นดารานักแสดง

มีมูลมุมในดวงชะตานี้เขามีราหูคนที่มีราหูเด่นนะจะต้องมีกำลัง
ลาหูกุมจุดเกิดเลยดาวแห่งเจ้ามายาเนี่ยกุมจุดเกิดเนี่ย
สองมีดาวสุกเด่นนี่ดาวสุกกุมกับอาทิตย์กุมกับดาวพฤหัสบดีกุมดาวเกรด
โอ้โหมีพลังมากมีพลังกุมเกื้อกูลและมีดาวเสา
ซึ่งเป็นดาวพญานาคาราชหนุนดวงชะตาอยู่ด้วยอยู่ข้างติดติดแอบแนบชิด
จึงมีสิ่งต่างที่เกื้อกูลต่อคุณส้มเช้งมาก

แต่บางทีถามหาคู่รักคนรักของฉันอยู่ที่ไหนทำไมมาเกิดทันฉัน
ทำไมไม่มาเกิดแล้วให้บุญวาสนาสติปัญญาบารมีเท่ากันแกไปอยู่ไหนวะเนี่ย
หรือบางทีมันมีแต่มันก็มันมีพันธะแล้วมันก็จะไม่ลงเอย
แต่มันก็จะมีความสุขในซอกเล็กที่ยากที่จะมีใครรู้มันเป็นความลับของตัวเอง

ไม่กำลังจะ ดูว่า ในช่วงไหน เพราะว่า กำลังชีวิตของส้มเช้งก็เหมือนเจออาชีพที่แบบมั่นคงแล้ว ใช่ ค่ะ เออ
แล้วมาเจออาชีพที่อยู่ในวงการบันเทิงได้ยังไง
ตอนที่ขายเพชรคิดว่าเราก็โอเคแล้วเราไปสายนี้แหละสายแม่ค้านี่แหละ
แต่พอถึงเวลาช่วงนั้นจริงๆมันก็เริ่ม อาจจะเป็นมารก็ได้
ไม่ใช่มารเดี๋ยวก่อนจะเล่าบอกเลย
กรรมวินาศวินาศปุตตะ แปลว่า
กรรมวินาศแปลว่าเมื่อเจองานที่ใช่เวลาหนึ่งประมาณห้าปีเจ็ดปีต้องเปลี่ยน
ปีเจ็ดปีต้องเปลี่ยนที่จะมีการผูกผันเปลี่ยนแปลง
ถึงแม้อยู่ในวงการบันเทิงเพราะห้าปีเจ็ดปีต้องเปลี่ยนไม่เปลี่ยนรายการก็ต้องเปลี่ยนรูปแบบ
ไม่เปลี่ยนมันอยู่ไม่ได้มันถึงจุดตายจุดตัน
ดวงชะตาเป็นอย่างนี้เลยเขาเรียกกรรมวินาศวินาศปุตตะ

ตอนนั้นขายเพชรก็รู้สึกว่าทุกอย่างเริ่มดีแล้ว
แต่ว่าพอแม่ค้าคนก่อนที่เขาขายมาก่อนก็อิจฉา
มันก็เริ่มเริ่มมีปัญหาแต่ถามว่าเรายังขายได้เริ่มขายได้
แต่ว่าไม่ไม่โชดช่วงดีเหมือนเมื่อก่อน

ตอนนั้นพี่เท่งไปอยู่กับคุณปัญญาแล้ว อ๋อ
มันเป็นช่วงคาบเกี่ยวที่เรารู้สึกว่าเราจะเริ่มนิ่งอีกแล้ว
พอเราเริ่มนิ่งปุ๊บเนี่ยพี่เท่งเขาบอกว่าเนี่ย
จะเอารายการลิเกเนี่ยไปโชว์ในรายการ
หนึ่งในนั้นก็คือมีเราด้วยเราก็ไป
ไปโชว์กันเนี่ยเล่นลิเกประมาณสักสิบคน
ขณะที่เล่นเล่นเล่นจบปุ๊บ
ภูมิกับบอกว่า พรุ่งนี้น้องนี่น้องนี่ว่างไหมชี้มาที่เรา
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัดรายการนะ
ให้มาเล่นละครในช่วงสามชาตินี่แหละ อืม อ่า
ก็คือหลังจากวันนั้น ชีวิตก็เริ่มพลิกผันอีก

ก็คือเขาให้มาในรายการบ่อยจนกระทั่งแบบว่า

หนึ่งถึงหกเดือนเนี่ย เล่นตลอดเลย

เขาบอกว่าเออเดี๋ยวเอาไอ้น้องส้มเนี่ยมาเซ็นสัญญา
คือไปเล่นที่นั่นหกเดือนเต็ม

แล้วนั่นก็คือชีวิตก็พลิกมาตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา
แต่ทีนี้ในรูปแบบของตลกตลกสวยมันมายังไง

เพราะว่าตลกสมัยก่อนก็คือจะต้องแต่งหน้าแล้วก็เล่นกันแบบแรงอะค่ะ

มันก็ต้องแต่งแบบไม่สวยอะไรอย่างนี้แต่ส้มสวยหุ่นดีเป็นนางแบบ
ใช่ค่ะด้วยความที่เขาอาจจะเห็นแบบรูปลักษณ์เรารูปร่างหน้าตาเรา

เพราะว่าอย่างเราจะไปแต่งขี้เหร่เราก็แต่งไม่ขึ้น

มันลบไม่ได้มันลบความสวยของเราไม่ได้
วันนี้สามสิบมีนาคมแล้วฮะ
ราศีไหนในปีนี้จะมีผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์

ง่ายขึ้นดีขึ้น สบายขึ้น อืม
เวลาเราจะระลึกนึกถึงสิ่งที่เป็นสิ่งสูงเนี่ย

เราต้องมีบิดามารดาครูอุปชาอาจารย์
ผู้มีพระคุณเทวดาผู้คุ้มครอง

ว่าโอกาสที่สุดในการที่จะได้รับการเกื้อกูล
หรืออุดหนุนค้ำจุนส่งเสริมเนี่ย

ต้องมีความกระตันยูเป็นฐานรากของชีวิตก่อนนะ

ราศีที่ได้กระตันอยู่แล้วเป็นคนดีแล้ว
และตอนนี้ปรารถนาหรือรอคนสักคนหนึ่ง

นับตั้งแต่ประมาณเดือนมีนาคมจนถึงเดือนกันยายน
ชัดเจนราศีกันราศีมีน
จะมีคนอุปถัมภ์ผู้ใหญ่อุปถัมภ์

ดวงของส้มเช้งจะเป็นยังไงต่อไป

พิควนะโชคใหญ่ในชนะสา
ต้องพระราหูจะเกิดโชคใหญ่ในสถาสถาผล
พฤหัสเจออาทิตย์มาร่วมกันอยู่แล้วในพื้นชะตาเดิมมันเกาะกันอยู่แล้ว
เมื่อเสาจรหรือราหูจรเจอกันเนี่ยมันจะเกิดโชค
และราหูนั่นกุมอยู่กับจุดเกิดเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไร
จึงเป็นโอกาสในประมาณสัก สามถึงห้า ปีที่ผ่านมาที่เกิดเรื่องดีๆกับคุณส้มเช้งมาก
แต่ในเวลาประมาณสักสองปีมานี้สองปีมานี้ ดาวดาวเรือนการงานอยู่ในจุดมรณะแปลว่าอะไร
ถึงจุดจะเปลี่ยนอีกแล้ว มันมีสภาวะอึดอัดเบื่อเซ็งถึงจุดถึงจุดที่มันไปต่อไม่ได้
ถึงจุดจะต้องเปลี่ยนต้องปรับเนี่ยมันจะรอการเปลี่ยนปรับ
และจะเปลี่ยนปรับครั้งใหญ่ปลายปีนี้ปลายปีสองร้อยหกสิบนี้
แปลกมันเหมือนกับตรงนี้คือที่เรามาเจอเราเนี่ยเป็นช่วงแผ่ว
นะเดี๋ยวมันก็จะปรับใหญ่ประมาณสักเดือนกันยายนมันจะเป็นการลองปรับ
คราวนี้พุ่งเลย นี่คือเดือนเกิดเลย ก็จะพลิกก็คือช่วงเดือนเกิด
สิบห้ากันยา ไม่ราหูออกได้ไงราศีสิงห์
อ๋อใช่ เพราะ ว่า อย่างที่หมอลักษณ์บอกเลยคือ อืม อืม
ในความรู้สึกส้มน่ะเมื่อ ประมาณสัก

ตุลาพฤศจิกามีความรู้สึกว่ามันเริ่มนิ่งๆ
แต่ด้วยความที่นิ่งๆปุ๊บเนี่ยก็มันเหมือนมีอะไรพลิกมาอีก
พอเราไปทำหน้ามา มันเหมือนมันมีงานอีกงานมาให้เรารับผิดชอบอืม
แล้วมันมันเริ่มมาอีกแล้ว เนี่ยเรารู้เลยว่ามันน่าจะดีหรือไม่ดี
อะถ้างั้นเรามาดูกันว่าอันนี้งานในวงการบันเทิง
หรือเป็นธุรกิจที่กำลังอยากทำ
ถ้าอย่างนั้นเรามาดูกันว่าทำอะไรแล้วดีใช่ไหม

ดวงชะตานี้เนี่ยกรรมะเป็นวินาศ
ให้หมอดูทั่วประเทศดูเขาก็ต้องบอกว่า
อย่าทำธุรกิจส่วนตัว อย่าเอาเงินที่หาจากหยาดเหงื่อ
ไปทุ่มกับธุรกิจแต่ถ้ามีหวากหมากหรือมีแผนรองรับเอาไว้
เช่นว่า ลูกเป็นเจ้าของบริษัทนะ เดี๋ยวแม่เป็นตัวพรีเซนเตอร์
การตลาดนู่นนี่นั่นให้ลูก นะอย่างนี้ไปได้
แต่ถ้าเกิดตัวเองจะทุ่มว่าเออของส้มเช้งร้อยเปอร์เซ็นต์ลุยร้อยเปอร์เซ็นต์ไอ้กรรมะเป็นวินาศมันตีตีความอย่างนี้นะ แม้กระทั่งตัวเรา
ไปทำอะไรในสิ่งที่ดี ในสิ่งที่ดีที่ไปทำวันหนึ่งยังมีคนอิจฉาริษยาทำลายได้เพราะฉะนั้นดวงชะตานี้มันไม่มีดวงที่จะไปทำโดยตรง
ถ้าจะทำเพราะใจรักเพราะอยากจะทำเรื่องแบบนี้
ต้องวางแผนสืบต่อทายาทไปทางลูกเพราะลูกดี

อยากทำร้านอาหารให้น้องสาว

แปลว่าลงทุนให้เขาประชาสัมพันธ์ให้เขาใช่ไหมใช่ค่ะ

ก็มีสิทธิ์จะเป็นไปได้แต่ต้องไปดูดวงเขา

หนึ่งดูดวงสองดูเขาจริงว่าเขาเนี่ยมีใจรักกับร้านอาหารหรือไม่

ต้องดูว่าดวงของที่น้องจะทำโอเคไหม
ถ้างั้นถ้าดวงส้มไม่แนะนำให้เป็นเจ้าของธุรกิจธุรการอะไร

ลงทุนได้ให้คนอื่นแต่ถ้าเป็นตัวเองไม่ได้

เพราะว่าตั้งแต่ส้มทำศัลยกรรมนะมีแต่คนมาถาม
ทำที่ไหนทำเท่าไรพาไปหน่อยสิอะไรอย่างนี้

ทำได้นะเพราะว่าตัวเขาเนี่ยเป็นคน
ที่สามารถบอกเชื้อเชิญเชิญชวน
แต่เป็นการทำธุรกรรมที่เป็นตัวกลาง
หมายถึงว่านำสิ่งนี้

ในเรื่องของการนำไปจัดไปผู้จัดผู้หา

ถึงถึงอยากทำศัลยกรรมตัวเอง อยากตอนอายุเยอะแล้วด้วยนะ

เหมาะนะเวลาเรายังคิดเลยถ้าเราทำนะต้องห้าหกสิบแล้วเรามาทำ
ทีเดียวเลย เออลงมีดอะไรอย่างเงี้ยค่อยชั่ว
เราทำเรารู้ว่าศึกษาแล้วเนี่ยถ้าหกสิบเนี่ย มันจะย้อนเข้าไปเนี่ยได้แค่สิบกว่าปี
คืออยู่ที่ห้าสิบแต่ถ้าคุณทำในวัยนี้ มันย้อนได้ไปได้ถึงสาม อ๋อ
คือร่างกายของเราเนี่ยด้วยความที่แบบเอ่อเหี่ยวย่นดีกว่าพูดเหี่ยวย่น
มันมีความยับความย่นเยอะพอเราตัดดึงไปเนี่ย
ความยับความย่นมันยังเหลือยังเหลือมากอยู่
แต่ถ้าหากว่าในวัยสักสี่สิบ สี่สิบห้าความยับความย่นมันยัง น้อย มันยังเก็บไปได้เกือบหมด มันยังเก็บหมด
ถ้าสักหกสิบแล้วไม่ทันแล้วทำเนี่ยมันไม่ว่าเราทำอะไรมันคือมันต้องมีการลงทุน
เราว่าทำตรงนี้มันคือเป็นการลงทุนอย่างหนึ่ง
ซึ่งทุนของเราที่เราจะลงไปเนี่ยมันยืดอายุการทำงานของเราได้อีก
อันนี้คือสิ่งที่ส้มมอง ที่มอง ล้านสาม ลงทุนไปเท่าไหร่ครั้งเนี้ย หนึ่งล้านสามแสนบาทจ่ายงวดเดียวเลย
จ่ายงวดเดียวแต่ด้วยความที่เนี่ยด้วยความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดี
ที่เราไปคุยตอนแรกเราจะทำจมูกอย่างเดียวเราจะแก้จมูก
หมอก็เฮ้ยคุณถ้าคุณจะทำนะคุณต้องทำให้นี่แก้จมูกดึงตากรีดตายก Endotine ฉีดไขมันรี lifting นู่นนี่นั่น
โอ้ยหมอตัดหัวเปลี่ยนดีกว่าไหมเยอะขนาดนี้
มันเยอะจังเลยหนูแย่ ขนาดนั้นเลยเหรอหมู หมอ มาแค่หมูก มาแค่ หมูกมาแค่หมูก มาแค่หมูก
หมอบอกว่าแต่ถ้าคุณทำคุณจะหายไปเลยอายุคุณเป็น๑๐ปีคุณจะเด็กลงเป็น๑๐ปี
ทำแล้วมันดีขึ้นไหมชีวิต ทำแล้วหนึ่งมีความมั่นใจสองมีความสุขใจ
สามคือคนรอบกายก็ happy เจริญหูเจริญตา ทัก เจริญหูเจริญตา
ไม่ดีอย่างเดียวตอนที่ทำมาใหม่ๆไม่มีใครเข้าให้อยากให้ส้มเนี่ยเข้าไปถ่ายรูปด้วย
ทำไมอะ เออ เด้งอยู่คนเดียว โดยเฉพาะเพื่อนที่รุ่นเดียวกัน
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา พอหยุดก่อนหยุดตรงนั้นแหละถ่ายคนเดียว เออเออ
ก็เลยอยากถามอาจารย์ตรงนี้ว่าเนี่ย เราสามารถ คือคือมันไม่ใช่เป็นแบรนด์ มันสามารถคือให้คำแนะนำ
ขอโทษอยากให้ทำเป็นแบรนด์เลยนะคุณส้มเช้งทำเลยเพราะวัยวุฒิของคุณพอดีกับความน่าเชื่อ ถือ เออ
แล้วคุณเองก็เป็นคนที่อยู่ในภาวะที่เสี่ยงอะไรไม่ได้อีกแล้วหมายความว่าคนในวัยนี้ค่ะ
แล้วตัวเองทดลองแล้วดีแบบ นี้โทษตัวเองไม่ต้องเสี่ยงคุณก็จะได้ไม่เสี่ยง ค่ะ
ในการที่จะทำแบบนี้ เหมือนกัน นี่ไงถึงในฐานะที่พูดทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เหมาะมากที่จะให้ส้มเช้งทำ
คือจะบอกว่าอาชีพนี้แหละเหมาะที่สุดเลย จัดหาจัดจ้างดูแลจัดบุคคลไป ว้า
ดูแลในการรักษาในการ ที่จะศัลยกรรมอย่างถูกต้อง ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นดู ซิว่าดวง นี้มีอุบัติเหตุป่วยไข้เจ็บป่วยมีไหมคะ ค่ะ มีหมดเลย
โอ้ตามดวงนี้นะ เออเป็นคนอายุยืนมากป่วยยากนอกจากโรคประสาท
คือจะเป็นโรคหนึ่งคือโรคประสาทหมายว่าปี๊ดขึ้นมา
ความดันปวดหัวไมเกณฑ์คือมันจะเป็นโรคอะไรที่เกี่ยวกับหัวศีรษะเนี่ย
มันจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับหูปากคอจมูกมันอย่างนี้

ส้มเช้งตั้งใจวันนี้ถ้ามาเนี่ยจะถามเรื่องอะไร คือเรื่อง
คือเรื่องธุรกิจโดยตรงเลยค่ะอยากจะถามเลยว่าเนี่ยธุรกิจถ้าจะทำตรงนี้เป็นเป็นไปเป็นไปได้ไหม
อยากจะทำมากตอนนี้มันเหมือนเราเราทำแล้วล่ะ
แต่ว่าเรายังไม่ได้เป็นแบรนด์หรือยังไม่ได้เป็นอะไรเลย นี่ไง

มีคนทักด้วยนะว่าส้มจะรวยขึ้นหมอดูทักด้วยนะ
ดวงชะตานี้นะถ้าพ้นวันที่สี่สิงหาราหูย้ายจากดาวที่เป็นการเงิน
คืออย่างนี้นะประมาณหนึ่งปีครึ่งนับตั้งแต่สิบหกมีนาปีที่แล้ว
จนถึงสี่สิงหาปีนี้คุณส้มเช้งมีรายจ่ายกับหลายเรื่องหลากเรื่องไปเยอะ
อาจจะเรื่องของหลายเรื่องรอบตัวน่ะมันเป็นรายจ่าย
แต่พ้นสี่สิงหาปีนี้นะเงินทองไหลมาเทมาเริ่มดีขึ้นมากเลยนะ
แล้วถ้าเกิดทำธุรกิจอย่างที่ว่านะตั้งแต่สตาร์ทกันยายนเป็นต้นไปนะ
ดีไปถึงตรงกลางปีหกหนึ่งเลยนะจะเงินทองไหลมาเทมาเยอะมาก ฮะ
หมายถึงว่า คนที่เกิดราศีสิงศ์ด้วยใช่ไหมฮะราหูออก
ราศีไหนในปีนี้ฮะอยู่ดีๆนางก็พลิกชีวิตได้เนาะ
ราศีไหนจะมีโอกาสรับทรัพย์เป็นกอบเป็นกำต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะถึงนี้ฮะ
หลักของความสำเร็จในชีวิตเนี่ยมันมาจากหลักอิทธิบาสี
คือต้องมีฉันทะคือความพึงพอใจหรือมีเป้าหมายนะ
วิริยะขยันทุ่มเทขยันต้องมากกว่าเขา
จิตตะฝักไฟจิตใจหาข้อมูลที่จะมาวิเคราะห์สังเคราะห์นะ
วิมังสาทบทวนอะไรที่ผิดพลาดปรับปรุงใหม่นี่คือความมาสี่ประการนี้
เพราะฉะนั้นไอ้สี่ประการนี้เมื่อมีแล้วเมื่อมีเป็นกำลังตนแล้ว
มันจะเกื้อกูลหนุนนำหนุนเนื่องแล้วบุคคลที่จะมีทรัพย์ได้จะต้องประกอบด้วยทาน
บุญที่เกื้อกูลให้เกิดทรัพย์คือทานเท่านั้น หรือทางนาคหรือทางพญานาคเรียกนาควัต
บุคคลผู้ตั้งโรงทานสี่ทิศเลี้ยงคนลำบากขัดสนมีดีมีดียากจนกินได้หมด
นี่คือทานที่เราให้ด้วยบริสุทธิ์ไม่ว่าจะทำทานกับคนทำทานทำทานสังฆทานกับพระ
ทานอันนี้จะเป็นอันนี้สงฆ์ทำให้เกิดทรัพย์สถานเดียวนะ
ปีนี้ นับตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไป
ราศีเมษราศีกันราศีตุลราศีกรกฎสี่ราศีเมษ กรกฎกันตุลสี่ราศีนี้ตุล
มีโอกาสร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาฟันทง
มอบหนังสือกันก่อนไหมฮะ ไว้เช็คดวงทั้งปีเลย นี่ โอ้ดี หนังสือสิบสองราศีครับ สมบัติพญานาคราช ขอพญานาคราชให้สมบัติ ขอบคุณค่ะ มีเหรียญด้วยบอกสิ ก่อนไป

เช้งไว้หน่อย ข้อคิดนะคะความรู้สึกของส้มส้มว่าทุก

สำเร็จในชีวิตได้ คือการกตัญญูรู้คุณค่ะ ถ้าคุณไม่รู้จัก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
ตัวเราเองเหรอฮะพร้อมที่จะเปลี่ยน
เพื่อให้ตรงกับพศนี้ timing นี้เวลานี้กันหรือยังฮะ

กระแสสุขกระแสทุกข์กระแสโศกกระแสซ่อน
คุณส้มเช้งไม่มีกระแสทุกข์ของการโศกที่ซ่อน
จะมีกระแสของความตื่นตัวของวัยเด็กแรกรุ่น
ที่จะเติบโตในสิ่งที่เธอฝันแล้วถักทอฝันได้ตลอดเวลา
อันนี้น่าจะซึมซับ ผ่านไปยังจอทีวีของท่าน
ว่านี่คือพลังที่มันเกิดขึ้นในตัวตนในกายตน
ที่ยังมีหวังความหวังเป็นกำลังการเปลี่ยนแปลง
คุณทำไมไม่เป็นคนดีคนหนึ่งที่คิดจะเริ่มในการทำอะไร
และนำตัวเองไปสู่ความสำเร็จทั้งที่ปรารถนาตั้งแต่บัดนี้ครับ
และวันนี้ขอบคุณดาวของเราค่ะส้มเช้งช่าช่าช่าค่ะ

วันนี้หลายหลายคนคงจะได้มีโอกาสดูดวง
ทั้งราศีสิงห์แล้วก็ราศีเมษไปที่เรียบร้อยแล้ว